สายฝนที่โปรยปรายทั่วพระที่นั่งอัมพรสถานเมื่อวันนั้น
นำความชื่นฉ่ำร่มเย็นมาสู่หัวใจชาวไทยทุกดวง
เสียงแตรสังดุริยางค์ประโคม และเสียงสลุด ยี่สิบเอ็ด นัด
เป็นสัญญาณว่าพระราชโอรสเสด็จพระราชสมภพแล้ว
เมื่อข่าวที่น่ายินดีนี้แพร่ออกไป
ความสุขก็ผลิบานทั่วทั้งแผ่นดิน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ
บดินทรเทพยวรางกูล ทรงเจริญพระชนขึ้น
พร้อมไปกับการเรียนรู้การทรงงานช่วยเหลือประชาชน
ของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี
เมื่อทรงเจริญพระชนมายุครบยี่สิบพรรษา
สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงสถาปนาให้ดำรงพระอิสริยยศ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร
ตามโบราณขัตยราชประเพณี
ตลอดเวลาที่ทรงดำรงพระอิสริยยศสยามกุฎราชกุมาร
ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ
เพื่อประเทศชาติและประชาชน
เมื่อสมเด็จพระบรมชนกนาถเสด็จสวรรคต
ทรงตอบรับการขึ้นทรงราชย์
สืบราชสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่
แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี

เพื่อสนองพระราชปณิธาน
และเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง